ตามข่าวกันต่อแบบเข้มข้นนะคะกับข่าวเช้าหัวเขียว
อยู่กับพวกเราสามคนยาวไปจนถึงแปดโมงครึ่ง
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยต้อนรับล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะคะ
ปฏิบัติการค้นหาลูกเรือหลวงสุโขทัย
เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงยืนยันพบผู้เสียชีวิตแล้วด้วย

คุณผู้ชมครับ ตามกันไปติดนะ
ตามกันไปยาวกับเรื่องนี้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้ ครับ

คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้กองทัพเรือสรุปรายงาน
การตรวจพบผู้ประสบภัยจากเดิมหกนายเป็นเจ็ดนาย
โดยอีกรายนะครับอีกนายเนี่ยเป็นผู้เสียชีวิต
จึงทำให้ขณะนี้ที่เราสรุปนะ
ผู้เสียชีวิตเป็นทหารเรือหกนายรอดชีวิตหนึ่งนายนะครับ
ตามรายงานของเมื่อวานนี้นะครับ
ยังเหลือผู้ประสบภัยที่ยังต้องค้นหาอีก ยี่สิบสาม นาย
จากกำลังพลทั้งหมดที่ลงเรือไปหนึ่งร้อยห้านายช่วยเหลือขึ้นมาได้
ก่อนหน้านี้นะครับกลับไปพักผ่อนพักฟื้นแล้วเจ็ดสิบห้านาย
และนี่คือรายชื่อกำลังพลที่เสียชีวิตครับ
ขณะที่กองทัพเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ส่งเรือตรวจการต่อสองหกสองไปรับกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยจากเรือบรรทุกน้ำมัน
หลังจากช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยสองนายก็คือ
เรือโทธีรศักดิ์รัฐยาท่านเป็นต้นหนของเรือหลวงสุโขทัย
กับจ่าเอกกิระศักดิ์ชำนาญนอกเป็นจ่าปืนประจำเรือหลวงสุโขทัย
โดยมาทิ้งสมอที่จุดรับน้ำนะครับ เป็นจุดรับ นำร่องเป็นจุดรับนำร่องท่าเรือ
จึงประสานทีมแพทย์ให้มารับตัวไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจกรมแพทย์ทหารเรือ
แล้วให้กลับบ้านไปพักฟื้นต่อไปครับ
เมื่อคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับที่ท่าเรือประจวบคีรีขัน
กองทัพเรือได้ใช้เฮลิคอปเตอร์
ลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตห้านาย
เพื่อส่งต่อไปยังศูนย์ประสานงานพิสูจน์อัตลักษณ์ชั่วคราว
ที่ตั้งขึ้นที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
อำเภอบางสะพานเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์ครับ

แพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลตำรวจครับ
จะมาตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ในวันนี้
ผู้เสียชีวิตนี้เป็นใคร
หลังจากนั้นนะครับจะมอบให้ญาติติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ในครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกดีกว่า

พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ท่านผู้บัญชาการทหารเรือ
และพลเรือเอกชนละทิศนาวานุเคราะห์เสนาธิการทหารเรือ
ร่วมกันแถลงข่าวที่ห้องชมวัง อาคารราชนาวิกสภาเมื่อวานนี้ครับ
พลเรือเอกเชิงชายนะครับท่านบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยมีสภาพคลื่นลมแรง ระหว่างทางจากหาดทรายรี
เรือหลวงสุโขทัยเข้าไปจอดเทียบท่าที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีริขันธ์
ข้อเท็จจริงเบื้องต้นคือ น้ำเข้าเรือทางส่วนหัวเรือ
ทำให้ส่วนเครื่องยนต์เสียหายกำลังพลก็พยายามสูบน้ำออก
แต่สูบไม่ทันเท่าน้ำที่มันเข้ามา ทำให้น้ำเข้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ทำให้สูญเสียเครื่องควบคุมใบจักรจนลอยเข้ามาเทียบท่าเรือบางสะพานไม่ได้
กระทั่งไฟฟ้าดับทั้งลำเครื่องยนต์เสียหายครับ
ระหว่างนั้นได้ขอความช่วยเหลือไปยังทัพเรือภาคที่หนึ่ง
และประสานไปยังกองทัพเรือให้ส่งเรือหลวงอ่างทอง
เรือหลวงกระบุรีเรือหลวงภูมิพลและเครื่องบินลาดตะเวนให้มาช่วยเหลือ
โดยมีเรือสินค้าที่อยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาช่วยด้วย
ซึ่งเรือหลวงกระบุรีพยายามเข้ามาใกล้เพื่อช่วยเหลือ
แต่เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะคลื่นลมแรงมาก
ขณะนั้นมีรายงานว่าเรือหลวงสุโขทัยนะครับมีความเอียงคงที่
และประกอบกับว่าเรือที่ลอยอยู่ใกล้เคียง
จึงไม่มีการย้ายกำลังพลในห่วงเวลานั้น
จากนั้นเรือหลวงสุโขทัยนะครับเกิดเอียงมากขึ้นเรื่อย
จนต้องปล่อยแพร่ชูชีพอัตโนมัติลงมายังด้านล่าง
เพื่อให้กำลังพลที่ไม่มีชูชีพได้ขึ้นไป
บางส่วนได้กระโดดลงมาเพื่อไหว้ไปยังเรือกระบุรี

สามารถช่วยเหลือกำลังพลได้เจ็ดสิบห้านาย
หายไปขณะนั้นสามสิบนาย
กองทัพเรือจึงนำตัวผู้บาดเจ็บลำเลียงส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนเรื่องอะประเด็นเนี่ยประเด็นที่คุณผู้ชมสงสัยแล้วเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

ไม่พอนั้นนะจะต้องส่งเรื่องสอบสวนในเรื่องนี้ต่อไป
ซึ่งบางเรื่องก็สามารถเปิดเผยได้
และหากเรื่องไหนเป็นความลับทางราชการก็ต้องขอสงวนไว้

แม่มาถึงประโยคนี้อีกแล้ว

มีสิบแปดคนที่ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาแล้ว
มีสิบสองคนที่ยังอยู่ในทะเล

กำลังพลของเรือที่บอกว่ามีเสื้อชีพครบทุกคนเนี่ย
ยังมีอีกสิบแปดคนที่ยังอยู่ในทะเล
เพราะฉะนั้นการมีเสื้อชูชีพไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะ
จะ สามารถจะ
พูดง่ายรอดชีวิตแล้วก็แล้วการช่วยเหลือขึ้นมาบนเรือ
เพราะฉะนั้นอย่าอย่ามองว่าคนไม่มีอาชีพทั้งสามสิบคนจะสูญเสียทั้งหมด
เพราะตัวเลขแสดงให้เห็นแล้วว่า สิบแปด คนที่ไม่มีชูชีพเนี่ย
ขึ้นมากับ เจ็ดสิบห้า คนแรก

และสิบแปดคนที่มีชูชีพเองเนี่ยยังอยู่ในทะเลอยู่

ผมขออนุญาตไม่ถามน้องสองคน
ผมถามคุณผู้ชมครับ
ถ้าสมมุติคุณผู้ชม ไปประสบเหตุบนเรือโดยสาร
ท่านจะอยากให้มีเสื้อชูชีพเพียงพอให้ท่านใส่ไหม
หรือท่านบอกว่ามีก็ดี

เพราะมีก็อาจจะไม่รอดชีวิต
ต่อให้มีก็อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตเหมือนกัน
ผมไม่ได้พูดผมเทียบเคียงกับที่มีการแถลงข่าว
เชื่อว่าทุกคนตอบไปในทางเดียวกันแหละคุณผู้ชม
คือถ้ามีมันก็ดีกว่าไหม

เดี๋ยวดอมจะมีเคียงข่าวให้ท้ายข่าว

พลเรือเอกชนละทิศเสนาธิการทหารเรือเปิดเผยว่า
คืนเกิดเหตุคลื่นลมแรงมากคลื่นสูงสี่เมตร

แล้วเขาก็บอกแล้วว่าไม่เคยคลั่งที่สุดแบบนี้ด้วย
หลังเกิดเหตุมีเรือหลวงจากกองทัพเรือเข้ามาช่วย

การค้นหาผู้สูญหายมีการตีตารางเริ่มต้นจากจุดเรือจม
เพื่อคำนวณทิศทางของกระแสน้ำ
ซึ่งระดมการค้นหาทั้งกลางวันกลางคืนส่วนกองทัพอากาศ
ก็ส่งอากาศยานสองลำไปร่วมปฏิบัติการด้วย
อย่างไรก็ตามกองทัพเรือยังคงมีความหวัง
การพบผู้รอดชีวิตรายอื่น
และขอขอบคุณกองทัพเรือจากประเทศต่าง
ที่ติดต่อเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือครับ
คุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงฮะที่ผมถามไป
ว่าถ้าท่านมีโอกาสอยู่บนเรือโดยสาร
เรือโดยสารพอนะไม่ต้องไปเรือเรือรบเรือทหารเรืออะไร
เรือโดยสารเนี่ยนะท่านไปเที่ยวทะเลเนี่ย
แล้วถ้าท่านเกิดประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ท่านอยากจะมีเสื้อชูชีพไว้สวมไว้ใส่ไหม
ครับเอาดอมมีข้อมูลอะไรสำคัญน้องเอ้ย
ท่อนเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้บัญชาการฐานเรือ

ที่บอกว่าต่อให้มีก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอด
เป็นเพจที่จะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับทหาร
เกี่ยวกับกองทัพเกี่ยวกับอาวุธยุทธโปรกรณ์

เรือหลวงสุโขทัยที่อับปางไป ฮะ
เขาพูดถึงประเด็นที่ผบทรบอกว่าเสื้อชูชีพไม่พอแล้ว

เราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่เรานำเสนออีกมุมหนึ่ง
แล้วคุณจะคาดเข็มขัดนิรภัยหรือไม่

เออว่ะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบแบบนี้ต้องบอกว่าได้คิด
ได้คิดได้ได้เปรียบเทียบคิดตามที่ที่เขาที่เขาโพสต์มา
ใช่แหละที่มันไม่ได้การันตีว่าจะรอด

มันจำเป็นต้องมี มันเอาอะไรมาแทนไม่ได้
อีกทั้งถ้าท่านผบทรบอกว่าเรือลำนี้เดินทางไปด้วยภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลเนี่ย
คุณยิ่งต้องมีเสื้อชูชีพแบบนี้เกินกว่าจำนวนกำลังพลที่มีอยู่บนเรือ
เอาจากรายงานข่าวเขาบอกกองทัพเรือมีเกินนะ
มีเกินเพราะว่าเรือเรือพวกนี้จะต้องออกไปช่วยเรือประมงที่อับปางที่อะไรแบบนี้
ตามรายงานข่าวบอกว่าเขามีนะแต่ท่านผบทรมาบอกว่ายอมรับว่ามีไม่พอ
แต่สิ่งที่พบพูดฉะนั้นเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงนะ
คือท่านพูดตามข้อที่จริงว่าคือมันมีชูชีพมันก็อาจจะตายได้
มันเทียบเคียงได้กับอะไรคุณใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์คุณก็อาจตายได้ถูกไหม

คุณรัดเข็มขัดนิรภัยประสบเหตุคุณอาจตายได้ไหม

แต่แต่แล้วจะรณรงค์กันทำไมล่ะให้ใส่ให้สวมน่ะ

เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใส่ถ้าสวมแล้วมีโอกาสรอดไง
แล้วเอาจริงนะเรื่องชูชีพเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาก็บอกว่าหลังจากที่สูบลมแล้ว
แล้วต้องลงไปลอยในในทะเลเนี่ย
คือมันมีห่วงระยะเวลาของมันอยู่คืออากาศมันก็จะค่อยๆออกไปออกไปและอีกอย่างหนึ่งชูชีพหนึ่ง
กรัมแต่ทีนี้การที่หนึ่งคนใส่แล้วแบบเพื่อนที่ไม่มีชูชีพต้องมาเกาะอยู่ด้วยเนี่ยเอออันนี้ค่ะมันเป็นเสียงสะท้อนมาจากกำลังพลที่เจอสถานการณ์จริงว่า

มีกำลังพลที่ลอยคออยู่ตอนนั้น
แล้วเล่าให้ฟังว่าก็มีเพื่อนนะเพื่อนทหารด้วยกันเกาะเขาอยู่

ใช่ แล้วไม่ใช่แค่ชูชีพนะไอ้เรื่องห่วงอะ
ห่วงที่แบบว่าจะห่วงแบบเพื่อให้มันลอยตัวได้
ห่วงนั้นเนี่ยโอเคมันอาจจะมาทำมาจากแบบโฟมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคุณผู้ชม
แต่อันนั้นน่ะมันรับน้ำหนักได้น้อยกว่าประมาณแปดสิบกิโลแต่มันอาจจะใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลามันอาจจะอยู่ได้นานกว่าไอ้ตรงเสื้อชูชีพ แต่ไอ้ห่วงนี้แหละ มันก็ อืม ครับอืม
ไม่ได้มีทุกคนเหมือนกันไง เออนี่ห่วงนี้ห่วงนี้ค่ะ ที่รับน้ำหนักได้แปดสิบกิโล เออ เนี่ยเมื่อกี้ลูกศรชี้เอาเอาเอาภาพเต็มเอาภาพพี่สามคนลงแป๊บหนึ่งเอาภาพลูกศรชี้มาเมื่อกี้มันมืดมืด อืม

สองคนข้างมีอะไรส้มอยู่ที่คอ
อันนั้นคือเสื้อชูชีพแต่ดำที่เป็นลูกศรชี้น่ะ
แปลว่ากำลังพลคนนี้เนี่ยเขาไม่มี

เอาภาพเราสามคนกลับมาขออภัยด้วยค่ะ
คือเรากำลังคุยกันว่าเราเข้าใจนะ
ว่ามันเป็นภัยธรรมชาติว่ามันเป็นการเกิดอุบัติเหตุ
แต่เรื่องของการป้องกัน
เรื่องของมาตรการอันนี้เราพูดเรื่องนี้นะแต่ถามว่าเราเข้าใจไหม
เฮ้ยเบิร์ตไม่เข้าใจเหรอวะมันเป็นมันเป็นไปธรรมชาติเข้าใจ
เบิร์ตไม่เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุเฮ้ยก็เข้าใจ
แต่ญาติกับคนสูญเสียเขาสงสัยเรื่องมาตรการ
พี่เบิร์ตแล้วภาพเนี้ยมันเป็นภาพที่ญาติเขาอะมาตั้งคำถามกับทางกับทางเอ่อ
กองทัพเรือ กองทัพเรือด้วยนะเดี๋ยวจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคือตอนนี้สองจุดใหญ่สองจุดใหญ่ที่อยู่เลยคือ
หนึ่งคือที่ท่าเรือประจวบ อันนี้คือญาติที่เขายังรออยู่ว่า ครับ
อีก ยี่สิบสาม ชีวิตอยู่ที่ไหนเจอหรือยังเขาจะไปรออยู่ที่นี่
ส่วนคนที่เขาแบบรอดชีวิตแล้วก็จะมาที่ชนบุรีใช่ไหม
แต่ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่นี่ก่อนค่ะอันนี้อยู่ริมทะเล
ญาติญาติของกำลังพลที่ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมอีกยี่สิบสามชีวิตอะ
เขามารออยู่ตรงนี้นะมารออยู่ตรงริมชายฝั่ง
แล้วแบบบางคนเหม่อแล้วก็มองไปที่ทะเล
โอ้โหนี่ถึงขั้นกอดขากันเลย ใช่ค่ะกอดขาแล้วก็ร้องไห้
คืออยากเห็นลูกหลานตัวเองกลับมาพร้อมกับเรือค้นหาไง
ดังนั้นเวลามันมีสัญญาณมีความเคลื่อนไหวอะไรตรงนี้
ญาติเขาเฉง้อชะแง้รอดูเลยว่าเฮ้ย
ที่กลับมาคราวนี้จะใช่ลูกหลานของเราไหม
แล้ว ยี่สิบสาม ครอบครัวเนี่ยนะคะจิตใจยังห่อเหี่ยวอยู่มากอะ
หลายคนบอกว่าฉันไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
แต่ฉันขออยู่แบบใกล้ตรงนี้ได้ไหมส่งกำลังใจได้ไหม
ลูกหลานฉันขอให้ยังไหวยังลอยคออยู่กลางทะเล

คิดดูสิหนึ่งในนั้นน่ะคือครอบครัวของพลทหารสิทธิพงศ์หงทองค่ะ
ตอนนี้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ลูกเรือที่ยังค้นหาอยู่นะคะ
ยังศูนย์หายอยู่ญาติอะเนี่ยคุณแม่จุดทูปขอพรเสด็จเตี่ย
ให้ช่วยคุ้มครองลูกชายนี่คือคุณแม่สาคอนนะคะ
แม่น่ะมีสีหน้าเศร้าสร้อยนะแม่ดูเข้าใจหลายๆอย่าง
แต่ตอนจังหวะที่แม่ปักทูบลงดินกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริง
ตะโกนมองไปทางทะเลปายปายลูกกลับมาเถอะ

ไปหมดเลยนะคะ คุณแม่มาจากกำแพงเพชรนะ
พอรู้ว่าปายลูกชายแม่เนี่ยเป็นหนึ่งในยี่สิบสามชีวิตที่ยังสูญหายอยู่อะค่ะ
แม่ก็จุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ทำอะไรได้
ทำทุกทางจริงอยากที่จะให้ลูกกลับมา
ไม่ใช่แค่ครอบครัวของปายครอบครัวเดียวนะคะ
ยังมีครอบครัวของพลทหารจิราวัฒน์ทูบหอม
นี่ก็มาจุดทูปริมทะเลเหมือนกันคุณผู้ชมนี่ครอบครัวนี้ค่ะ
ซึ่งก็ขอให้ลูกชายปลอดภัย
แล้วแม่บอกด้วยนะว่าก่อนที่ลูกแม่จะลงเรือน่ะ
ลูกบอกกับแม่ว่าแม่ ผมกลัวเรือล่ม

แม่ก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าตอนนี้ลูกก็จะสามารถลอยคออยู่ได้

แต่สิ่งที่แม่เป็นห่วงคือลูกแม่น่ะไม่ได้มีเสื้อชูชีพ
แล้วอย่างหนึ่งที่แม่ตั้งคำถาม
แม่บอกว่าทำไมตั้งแต่เกิดเหตุตอนห้าโมงเย็น
ทำไมถึงไม่มีการประสานเรืออื่นมาช่วยอพยพคนบนเรือล่ะ
แต่กลายเป็นว่าปล่อยเวลาจนถึงประมาณเกือบเที่ยงคืน
แล้วเรือก็อับปางลงเสื้อชูชีพก็ไม่มีไม่มีเพียงพอ
อีกอย่างหนึ่งไม่คิดไงว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กับเรือหลวงขนาดใหญ่
เอาจริงนะ ญาติ ญาติเองเขาก็มีคำถามนี้ค่ะ
ที่แบบติดใจสงสัย คือมีญาติของ กำลังพล นายหนึ่งเนี่ยนะคะ โอเค เอ่อ เวลามี
นั่นก็คือคุณมารินีผุดผ่องค่ะเป็นน้าของจ่าโทสหรัฐอีสา
ยังเป็นหนึ่งในผู้สูญหายเมื่อวานนี้ค่ะก็มานั่งฟังแถลง
เพราะว่าทาง เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีทางผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ในฐานะผู้ปฏิบัติงานก็มีการแถลงมีการชี้แจงด้วย
แล้วญาติของจาโทสหรัฐเนี่ยนะคะก็มาถามคำถามนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะตอนที่ออกมามา
มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะ กองทัพเรือ ชูชีพไม่ครบ ผู้ปกครองฟังแล้ว หัวใจก็สลายไปแล้วส่วน
ไม่พอไม่เพียงพอ อาหารการกินไม่เพียงพอมันยัง ก็ยังอดได้กินน้ำได้นะคะ
กับความปลอดภัยในชูชีพ กลางทะเลชูชีพไม่พอ
จะให้ผู้ปกครอง มีความหวังได้สักเท่าไหร่
นี่แหละคุณผู้ชม คะตอน ที่มา ถาม คำถาม นี้ ฮะ เรือ หลวงความ มั่นใจของ เราเนาะ
แล้วก็มาให้ สัมภาษณ์กับ นักข่าวอีกลูกหลานเราอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจาโทสหรัฐเป็นยังไง
แต่ภาพที่เคยขึ้นมาก่อนหน้านี้อยากให้ทีมงานเอาขึ้นอีกทีนึงค่ะ
เป็นภาพตอนที่มีกำลังพลนี่นี่ ภาพนี้ แต่พอลูกคุย
แล้วลูกศรสีแดงนั้นน่ะนั่นคือจ่าโทสหรัฐค่ะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยเท่ากับว่าเป็นภาพสุดท้าย
ที่คุณแม่ของน้องเขาญาติของน้องเขาได้เห็นลูกหลานตัวเอง
บอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากทางจ่าโทสหรัฐเนี่ยตอนประมาณเกือบเกือบทุ่มนะ

แม่คือผมเนี่ยไม่มีชูชีพ เพื่อนผมคนอื่นก็ไม่มีชูชีพ เออ
ถ้าเกิดว่าดูจากภาพนี้จะมีกำลังพลอีกคนนึงที่อยู่ด้านหน้าเหมือนกับกำลังจะถอดเสื้อ

คือตอนนี้เราเห็นสองคนในภาพและลูกศรที่ชี้กับคนแรก
แล้วเขาก็บอกว่าแต่ว่าผมมีแต่ห่วงยาง

เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพสุดท้ายแล้วพอซูมดูเข้าไปอะ

แล้วนี่เป็นภาพสุดท้ายที่ทางครอบครัวเขาเห็นจริง
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ชะตากรรมมันจะเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชม
อีกยี่สิบสามชีวิตนะที่ยังคงสูญหายอยู่

เรื่องของเสื้อชูชีพก็เดี๋ยวรอกองทัพเรือ

แล้วก็หวังว่าจะได้มาเปิดเผยกับสาธารณชนนะคุณผู้ชม

ที่มีการแถลงเมื่อวานนี้พบผู้เสียชีวิต
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยหกนาย

ยังศูนย์หายอีกยี่สิบสามนาย
นี่คือหกรายชื่อที่ยืนยันแล้วนะครับ

หนึ่งคือเรือโทสามารถแก้วผลึก
สองพันจ่าเอกอัศาแก้วสุพรรณ
สามพันจ่าเอกอำนาจพิมพ์ที่
สี่จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล
ห้าพลฐานอัครเดชโพบัตร

ที่เรายังทำเป็นสีดำไว้เพราะว่า

เพราะเพิ่งจะพบศพท่านเมื่อช่วง

กำลังพลที่ศูนย์หาย ยี่สิบสาม นาย
หนึ่งในนั้นคือนาวาตรีพลรัฐศิโรดม

เป็นต้นเรือของเรือหลวงสุโขทัย

เขาบอกแบบนี้ถึงพลับเพื่อนรัก

ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนได้รู้ก่อนนะ

จากกำลังพลเรือต้นเรือพลับ
นำพาเราตั้งแต่เรือยังเอียงมาก
ทุกคนอยู่ในความหวาดกลัวให้เตรียมพร้อม
พอจังหวะที่ทุกคนลงในน้ำ
ต้นเรือและนายทหารการอาวุธ
สั่งการพาเราว่ายน้ำเป็นกลุ่ม
ไปจนถึงเรือหลวงกระบุรีสำเร็จ
โดยที่ต้นเรือพลับเองก็ลากพาจาตรีที่ไม่มีชูชีพไปด้วย
และยังคงตะโกนสั่งให้ทุกคนขึ้นเรือไปอยู่ตลอดเวลา
พวกเราส่วนมากเนี่ยขึ้นเรือได้
เพื่อนรักซึ่งเขาหมายถึงต้นเรือพลับ
ทำหน้าที่ในตำแหน่งที่รักในเรือของเรา
ต้นเรือสุโขทัยได้อย่างดีเยี่ยม
หน้าที่ผู้บังคับบัญชาได้อย่างดีเยี่ยม
หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม
สมศักดิ์ศรีของพวกเราสามสมอ
ศักดิ์ศรีนักเรียนนายเรือรุ่น ร้อยเจ็ด อย่างดีที่สุด
รออยู่นะเพื่อนแ ค่สามสิบชั่วโมงเอง ครับ
รู้ว่ามึงไหว เราออกรบกันมา ยี่สิบเอ็ด วัน
ติดกันไม่หลับไม่นอนเรายังผ่านมาแล้วได้เลย
มึงกำลังลอยช่วยเด็กอีกกลุ่มนึงอยู่ใช่ไหม
พระเป็นคนแบบนั้นพระไม่เคยทิ้งใครไว้
อดทนนะพวกเราไปหาแล้ว
แล้วนอกจากโพสต์ที่มีการโพสต์โพสต์นี้แล้วเนี่ยนะคะ
เพื่อนของต้นเรือพับก็มีการโพสต์อีกโพสต์หนึ่ง
ซึ่งเขาเขียนข้อความเอาไว้อันนี้เป็นโพสต์ก่อนที่จะ

บุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำทั้งอดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติ
บารมีสมเด็จโตสมเด็จพระเจ้าตากสิน
เสด็จในกรมหลวงชุมพรจงดลบันดาลพิทักษ์รักษา

แล้วก็แฮชแท็กว่ากูเชื่อในมึงมึงต้องปลอดภัย
ต้นเรือพลับเนี่ยคือผู้ชายใส่เสื้อดำทางขวามือนะคะคุณผู้ชม แล้วเสื้อขาวเนี่ยคือเพื่อนเขาแล้วก็เป็นคนโพสต์นะคะ ครับพี่สาวของต้นเรือพลับก็
ฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับให้คุ้มครอง ทั้งต้นเรือพลับแล้วก็คนอื่นๆ แล้วก็ให้กำลังใจกับทุกครอบครัวเลยที่กำลังรอพลทหารทุกคนอยู่ ค่ะอืม
มีแชร์ออกไปเยอะเลยครับแชร์ออกไป เยอะเลย ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้ต้นเรือพลับ
และทหารเรือที่ยังสูญหายอยู่ให้กลับมาได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้คุณผู้ชมเราจะไปเปิดใจผู้รอดชีวิตรายที่เจ็ดสิบ

ท่านเล่าถึงวินาทีที่เกาะชูชีพลอยคออยู่ สิบสี่ ชั่วโมงกลางทะเล

หลังสละเรือก็ไปเกาะรวมกับกลุ่มเพื่อนครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีคลื่นลูกใหญ่ซัดมานะ

ทีนี้ลอยคอเลยคุณผู้ชมฮะลอยคอตามคลื่น

ลอยตามคลื่นอยู่เพียงลำพังเลย
มองไปไม่เห็นใครเพราะมืดแล้วน้ำก็เย็น
คลื่นแรงมาเป็นระยะระยะ
ในใจตอนนั้นของพันธาเอกนาที

เพราะว่ายังต้องดูแลแม่ต้องดูแลครอบครัวอยู่
ตอนนั้นเขายังมั่นใจกับกองทัพเรือ

จะมาช่วยเหลือเขาได้อย่างแน่นอนครับ

เพราะว่าต้องเปลี่ยนอิริยาบทตลอดเวลา

เขาพยายามเป่านกหวีดส่งสัญญาณครับ
เพราะว่าเสื้อชูชีพมันมีนกหวีดติดอยู่

แต่เฮลิคอปเตอร์ไม่เห็นครับ
จนกระทั่งช่วงสายที่เรือหลวงกระบุรีแล่นมาใกล้เนี่ย
เขาโบกมือนะส่งสัญญาณแล้วก็เป่านกหวีด

ไปฟังพันธาเอกนาทีหน่อยฮะ
ค่อย save แรงตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ค่อยเฟฟแรงปล่อยตามคลื่นไปครับ
แล้วกอดตัวอย่าให้สำลักน้ำมาก
พยายามเปลี่ยนท่าว่าไม่ให้น้ำเข้าจมูกเข้าอะไร

ก็พยายามส่งสัญญาณอยู่ครับครับแต่เขาไม่เห็นครับ
เพราะว่ามันน่าจะบินต่ำต่ำน้อยลงไปหน่อยมันจะบินเร็ว
ผมโบกมือครับกระเป๋านกหวีดโบกมือ
แล้วมีคนที่ช่วงท้ายเรือเห็นครับผม อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเขาก็มาเปิดใจนะ

คือพันธาเอกนาธีเนี่ยห้อยพระเครื่องหลวงปู่ศรีมาหนึ่งปี

แต่เขาบอกว่าที่รอดมาได้เนี่ยหลักเพราะชูชีพเลยนะ
เขาอยากจะเอาชูชีพกลับมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลย
ที่ทำให้เขารอดชีวิตมาได้เพราะอย่างที่บอกไปคือตอนเขาลอยคอไปตามคลื่น

ไม่มีหวังอะไรแล้ว หวังอย่างเดียวต้องรอดชีวิต เออ
เพราะยังต้องดูแลแม่ยังต้องดูแลครอบครัว แล้วก็รอดมาได้จริงๆครับ